ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินนะครับ
คนนี้มาจากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีลำนะครับ
คนนี้นะครับชกมาแล้ว เก้าสิบหก ไฟล์ชนะ หกสิบ ไฟล์
เสมอ หก ไฟต์และแพ้ สามสิบ ไฟต์ Fighting of the blue corner from Buriram Province and his professional record sixty win, thirty losses and six draw. Let
มาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
คนนี้นะครับชกมาแล้ว แปดสิบสาม ไฟล์ชนะ หกสิบ ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้ ยี่สิบเอ็ด ไฟล์ครับ
ก้องเชียงดาว อสนิทพันธ์
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ขอต้อน
รับเข้าสู่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมแน่นอนครับว่า
สดวันนี้ครับรับชมทางไทยรัฐช่อง สามสิบสอง นะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา

ลาดพร้าว หนึ่งร้อยเอ็ด หรือว่าซอยโพแก้วนะครับ
และนี่คือรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
และไม่สนับสนุนการพนันครับ
ได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์

ครับแล้วก็ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับเปิดให้แฟนมวยที่สนใจเข้าชมฟรีครับ
ซึ่งทางผู้จัดได้จัดให้มีการรับบัตรเข้าชมทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรง
หรือว่า สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ
และคู่เปิดหัวของรายการเราในวันนี้ครับในพิกัด หกสิบเจ็ด กิโล
กลามกล้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ครับจะเจอกับคนองเดชสิทธิ์คงเวท
นอกเหนือจากนั้นครับยังคู่มีคู่เอกนำรายการในคู่ที่ห้าครับ
ยุทธชัยอสมิลาครับหรือว่าเจ้าดวงสมพงษ์สอประสบโชคครับ
จะเจอกับเพชรนาดูนนันทิพัฒน์ขนส่ง หกสิบ กิโลกรัม
ครับรู้จักกับคู่แรกของรายการกันก่อนครับบุรีรัมย์เจอกับเชียงใหม่
ด้านขนองเดชสิคนเวทครับ นายธีรชัยพรมนิกรครับ
จากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์วัย สามสิบสาม ปี
โอ้โหฟอร์มกำลังสดทีเดียวครับ จากค่ายมวยสิทธิ์คงเวท
ส่วนทางด้านก้องเชียงดาวครับนักชกจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
วัย สิบแปด ปีเท่านั้น นายปรีชาแก้วกำมลครับ
จากค่ายมวยอสนิทพันธ์ที่ลำพูน
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับก้องเชียงดาวนั่นก็คืออาจารย์สนิทประสมนามนะครับ
ส่วนคนองเดชนั้นเป็นอาจารย์ สันคงเวชครับ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าบริกรรมคาถาเลยครับอาจารย์สันคงเวท
ไฟล์ของทั้งคู่ครับชนะทั้งคู่
โอ้โหถือว่าฟอร์มดีเหมือนกันครับ
ความสดอยู่ที่มุมแดงนะครับแต่ความเก๋าอยู่ที่นักชกในมุมน้ำเงิน
อายุนั้นเป็นเพียงตัวเลขครับสำหรับคนองเดชสอง
ครั้งล่าสุดนี้เขาคว้าซุปเปอร์ไฟเตอร์ไปคลองทั้งสองครั้งเลยครับ
เอาละครับก้องเชียงดาวขยับเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาทันที
อ่าขนองเดชพยายามจะสวนด้วยหมัด
การันตีว่าสนุกแน่นอนครับคู่นี้ทางทีมงานนั้นได้คัดมาเป็นคู่เปิดหัว
เหนือเจออีสานครับก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจกับ
จังหวัดที่ทางภาคอีสานที่น้ำท่วมด้วยนะครับ
โอ้โหตอนนี้ภาคอีสานนั้น พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวภาคอีสานนั้น
เดือดร้อนเรื่องของน้ำท่วมนะครับเราขอเป็นกำลังใจให้
เดชพยายามจะเสียบซ้ายและตั้งกำแพงคาเอาไว้ครับ

พยายามปักศอกขวาครับเสืออีสาน
สิงห์เหนือ กล้องเชียงดาวโอ้โหตั้งแขนกัน

ก้องเชียงดาวนี่เป็นประเภทเข่าในล้วนๆครับ
ส่วนขนองเดชนี่ครับจังหวะฝีมือสาดด้วยแข้งซ้าย
เติมด้วยกำปั้นอีกทีครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับก้องเชียงดาว

ประเภทไม่มีเกียร์ถอยหลังแล้วครับก้องเชียงดาว
ก้องเชียงดาวดันเข้าเชือกแม่ยังทำอะไรกันไม่ถนัดครับ
ทางด้านมุมน้ำเงินยังมีลุงฤทธิ์สิทธิ์จำลองครับ
เจ้าของฉายาจอมซาดิสเลยครับ
โอ้โหดูครับคนนองเดชล็อกล็อกแล้วเสียบ
ยัดด้วยเข่าขวายัดด้วยเข่าขวาอีกทีครับแม่มีเหลี่ยม
อ้าวเสียหลักไปเองครับทางด้านคนองเดชแต่ยังแก้ตัวได้ครับ
โอ้โหเอาละครับความสดจะหมดความเก่าอยู่หรือเปล่าครับ
เข้าขวามาอีกแล้วเจอหมัดขวาสวน
กองเชียงดาวพยายามจะมัดครับบทรุ่นพี่ครับ

ลูกเก๋าของตัวเองแล้วครับคนนองเดช

ขยับเข้ามาโอ้โห

เดินนี่ครับหัวด้วยแข้งขวา
เกาะในชิงออกก่อนครับคนนองเดช
วัยสามสิบสามปียังแจ๋วครับ

เชิงไม่สนชนลูกเดียวเสียบขวา

โอ้เจอความเก่าของคนนองเดช

ซ้ายยาวแม่ซ้ายล้มลงไปครับ
จังหวะหลักไม่ดีครับคนองเดช

เสียบขวาอีกแล้วคนนองเดชคืนด้วยซ้าย
เจอเข่าสวนโอ้ย
มาปริ้นตกเวทีไปเลยครับทางด้าน

ไม่สนแล้วครับขึ้นไป
เดินหน้าต่อเลยครับก้องเชียงดาว
โอ้จังหวะนี้ต้องชื่นชมครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
โอ้โหต้องบอกว่าคู่แรกก็ใส่กันเต็มที่

การตกเวทีของแกนี่
ดีที่กรรมการข้างล่างนั้นเซฟไว้ทันครับ

จังหวะของกล้องเชียงดาวดูครับยัดแต่ละทีครับ

ต้องบอกว่ากะเสียบเข่าให้ถึงปลายคาง

กรรมการก็เอาไม่ทันลูกนี้ ยังดี

มีตู้ของกรรมการอยู่ด้านล่าง

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ

เมื่อสักครู่นี้รุ่งฤทธิ์ศิษย์จำลองกำชับใหญ่เลยครับ

ทักทายกันหนักๆในยกที่ผ่านมาแทงเข่าซ้ายครับคนองเดช

พยายามจะอาศัยลูกเก๋าแล้วครับคนนองเดช
แต่ก้องเชียงดาวนั้นไม่สนแล้วครับเน้นที่เข่าขวาจับตาดูดีๆครับ
นี่ครับพยายามจะเบียดเข้ามาล็อกล็อกแล้วกระโดดเข่าลอยใส่เลยครับ
โอ้ย แม่แกโชว์จังหวะแบบนี้ได้สวยครับ ทางด้านก้องเชียงดาว

สับมือลุยต่อครับ หัวด้วยขวาโอ้ถึงตัวลากมาแทงอีกทีครับ
จังหวะกดของแกดูครับก้องเชียงดาว เด็กคนนี้นี่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
นักชกจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ลูกหนักครับ ทางด้านคะนองเดช เอียงข้างเจอเสียบซ้ายได้ยังได้เหลี่ยมมาช่วยครับ
พยายามจะใส่ลูกเก๋าเลยครับ อ่าเบียดเข้ามา ล็อกในล็อกในเฟ้นเข็นเข็นแล้วตีเลยครับ
โอ้โหยังโต้ยังเถียงครับ
ไม่ใช่งานง่ายของทางด้านก้องเชียงดาวเหมือนกัน
เอาละครับกองเชียงดาว

แต่กล้องเชียงดาวนั้นเดินถึงตัวทันที
นี่ครับบี้ไม่ให้หายใจครับ

ยืนอยู่อย่างไรหมัดตามไปก่อน

ต้องบอกว่าต่อยถูกวิธีเลยครับก้องเชียงดาว
อาศัยความสดของร่างกายบทความเก่า
เจอศอกล็อกในเสียบ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้เหมือนโดนกระจับครับ

เจอศอกซ้ายเข้าไปเมื่อกี้นี่แม่
คนองเดชถึงอาการหยุดทันที

ต้องให้แพทย์ตรวจดูบาดแผลครับ

โอ้บริเวณปลายคิ้วทางด้านซ้ายของขนองเดชครับ

แตกเยอะกว่านี้ก็แตกมาแล้วครับ

โหคิ้วขวานั้นแตก
เหนือคิ้วซ้ายนั้นปูดแล้วครับ
ต้องบอกว่าพิษศอกซ้ายศอกขวาของกล้องเชียงดาว

กองเชียงดาวเบียดถึงตัวทันที
ดูครับเกาะในแทงซ้ายครับคนองเดชตีซ้ายอีกที
โอ้โหยังหยุดการเดินของทางด้านกล้องเชียงดาวไม่ได้ครับ

โอ้มาแล้วครับความเก่าของคนนองเดช
เป็นมวยที่มีหลายก๊อกครับ
ผมไม่แปลกใจครับว่าทำไมแกคว้าซุปเปอร์โบนัสตลอดสองไฟล์ที่ผ่านมาครับ
หมดยกที่สองครับพักกันครู่เดียว
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ

สัปดาห์นี้รายการร้องร้องได้ให้ล้านครับ
พบกับคนสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวครับ
คุณอ้นพิมพัฒน์นพนพลัดเสาครับ
กับป้าบัวศรีบัวศรีเชื้อเพชร
และลุงเป้าสมศักดิ์จันเทวีครับทั้งสาม
ท่านนี้จะมาร้องเพลงเพื่อครอบครัวของเขาครับ
ส่งกำลังใจและติดตามได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
สิบสอง ต้องบอกว่าเป็นรายการร้องเพลงที่แฟนมวยนั้นให้ความสนใจแล้วครับ

ร้องได้ให้ล้านหนึ่งครับ
โอ้ต้องบอกว่ายกที่ผ่านมา ไปปลายยกนี่ขนองเดชนี่กลับมาทำได้ครับ
แต่ก็ยังหยุดเจ้ากล้องเชียงดาวไม่อยู่ครับ

สิงห์เหนือกับเสืออีสานอ้าวนี่ครับลูกทีเด็ดลูกเก๋าของคนนองเดช
กล้องเชียงดาวถึงตัวคนนองเดชตีด้วยเขาขวา
เอาละครับมาแล้วครับนี่ครับความเก่า
โอ้มาครับแกมีหลายก๊อกครับขนองเดชโอ้
แล้วไม่มีหนีเลยครับโอ้แล้วพยายามจะกดแขนกล้องเชียงดาวตีเลยครับคนนองเดช
ได้ใจจริงครับคนนองเดชเบียดเข้าไปพยายามจะตั้งกำแพงคา
กองเชียงดาวดันเข้าเชือกมายังตีกันไม่ถนัดครับ
ก้องเชียงดาว ไม่หนีไม่ถอยครับหมัดนำไปก่อน
แกกระตุกมาเสียบครับ กองเชียงดาว ตีด้วยเข่าขวา
ไม่มีใครหนีใครเลยครับ อ่าสู้เพื่อศักดิ์ศรี
สิงห์เหนือกับเสืออีสานโอ้ยพยายามจะเน้นที่ศอกขวา
แล้วล็อกในเจอเข่าขวาของคนนองเดชเลยครับ
มาเลยครับ อะไรก็ไม่แน่ครับ
กระแทกซ้ายตัดล่างแล้วตีด้วยขวาตามเข้าไปครับ
โอ้ชุดนี้ทำได้ดีครับกล้องเชียงดาว
โอ้จังหวะโชว์ครับของก้องเชียงดาว
ได้เหลี่ยมครับและอาวุธตามเข้าไปขวางหน้าอีกแล้วครับ
เข็นเข้ามุมตีด้วยขวา

แกตีทั้งทั้งที่ทางฝั่งของคนองเดช
นั้นตั้งกำแพงคาแล้วครับก้องเชียงดาวนั้นไม่สน
ยับเข้าไป คนนองเดชพยายามจะเล่นเกมบ้าง
โอ้ยดูครับ มาครับในช่วงปลายยกครับ
พยายามจะเบียดเข้ามาโอ้เจอเข้าซ้าย

พยายามจะอาศัยความแข็งแกร่งครับ
แม่ตีได้ไม่ได้แกขยันครับก้องเชียงดาว
มาติดเชือกล็อกเข้ามุมตัวเองตีด้วยเข่าขวาครับ
กรรมการแยกออกมา

พยายามจะรัดพยายามจะแต่งตัวแล้วตีครับ

โอ้สามดอกซ้อนๆครับคนองเดช

โหลูกกระตุกของกล้องเชียงดาวดูครับ

เข็นเข้ามุมแล้วตีตามเข้าไปครับ มัดมาเททิ้งเลยครับ อาศัยลูกแข็งแรง

ให้กับอำเภอได้อย่างดีเลยครับ
ของอำเภอนั้นมาตั้งเป็นชื่อของตัวเองก้องเชียงดาวกระโดด

ลอยใส่อีกแล้วครับอ่า โอ้โห

จังหวะเข่าลอยหรือกระโจนเข้าไปแบบนี้ครับ

ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับโอ้อย่างสนุกสุดมันในคู่เปิดหัวของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับโอ้ย

วางมาตรฐานไว้ดีอีกแล้วครับคู่แรกของการถ่ายทอดสด
กองเชียร์ถูกอกถูกใจเลยครับดูครับ จังหวะแข้งขวาครับแล้วเติมด้วยศอกครับ
ยัดด้วยเข่าขวาครับแล้วเข่าลอยแบบนี้ครับ

โหคุณผู้ชมครับนี่แค่คู่แรกของเรานะครับ
ดุเดือดจริงเอาละฮะเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยนิตยสารมวยตู้

คู่แรกของเราเท่านั้นนะฮะ

ติดตามกันให้ดีกับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์